ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัค
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะควบคุมปริมาณความทุกข์ที่เข้ามาถาโถมในชีวิตเราไม่ได้
แต่เราเติมความสุขเล็กน้อยที่เหมือนยาชูกำลังให้ชีวิตเราได้
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้เขาใช้เสียงเพลงสู้กับความทุกข์ที่เขามี
เล็กน้อยแต่ก็ชูใจได้เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา

ครอบครัวฉันอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดห้าคนค่ะ
แฟนฉันชื่อน้อยค่ะอยู่ด้วยกันมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ

ก็ได้รับย่าซึ่งเป็นแม่แฟนมาอยู่ด้วยค่ะ

แต่ก่อนนี้ก็ทำอาชีพก่อสร้างค่ะ
ก็ออกไปรับจ้างตามจังหวัดต่าง

เขาจะส่งไปที่ไซส์งานไหน
ก็ทำแต่ก่อสร้างกับแฟนสองคนค่ะ

เป็นหนี้ตอนนี้ก็สี่แสนกว่าค่ะ
มีปัญหาเรื่องหนี้สินไม่พออยู่ต่อมา
แล้วแฟนแกก็ล้มป่วยค่ะ
วันนั้นตัวเองจะเอาลูกเข้านอน
ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรมันหล่น

วูบแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับตอนนั้น

ขายแล้วค่ะ ก็จะขับรถตะเวนตามหมู่บ้านนะคะ หนูช่วยแม่ขา
ลูกชิ้น แล้วก็ร้องเรียกลูกค้าช่วยแม่ค่ะ ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นจ้า ไม้ละห้าบาทจ้า
เวลาหนูไปขายลูกชิ้นกับแม่หนูสนุกมาก
แม่จะร้องเพลงแล้วหนูก็เต้นค่ะ ตรงที่เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้าง
เวลาขี่รถตะเวนขายลูกชิ้นนะคะ
ขี่ไปบางทีรถมันก็ดับไปเฉยอะค่ะ

เวลารถดับเนี่ยค่ะก็จะลงมาเข็น
บางทีน้องน้ำหวานเข้าไปด้วยก็เขาก็จะลงมาช่วยเข็นค่ะ
ช่วงที่ล้มป่วยอยู่ก็คือไม่ได้ทำงานอะไรเลย

คิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่า
สงสารเมียสงสารลูก
ผมก็รักษาตัวอยู่ประมาณปีนึง

ก็เลยกลับไปทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมครับ

สุขภาพร่างกายมันก็เหมือนกับเหนื่อยง่าย

ผมก็เลย ขอพ่อไปด้วยวันหยุดวันอะไรครับ

ผมไปช่วยพ่อก็เพื่อจะหาเงินมาแบ่งเบาภาระครอบครัวครับ
แล้วก็เอาเงินไว้ไปโรงเรียนจะได้ไม่ลำบากแม่ครับ

แม่ผมที่อยู่จังหวัดหนองคาย
แกก็ล้มป่วยลงเป็นโรคไตเสื่อมครับ

แต่ก่อนฉันอยู่น้องคายอยู่คนเดียว
ตอนนั้นฉันล้มป่วยหันใจไม่ค่อยออก

เปลี่ยนผ้าอ้อมบางทีก็เอาอาหารให้อาหารเหลวให้ทางสายยาง
ผมก็เลยจำเป็นต้องไปรับแม่มาอยู่ด้วย
เดินเองไม่ได้ต้องอุ้มไปเข้าห้องน้ำ
ไอ้เนวมันก็เอาข้าวเอาน้ำมาป้อนย่าให้ย่ากิน น้ำหวานมันก็ นวดขานวดมือให้
น้ำหวานเนี่ยเวลามาดูย่าก็ร้องเพลงแล้วก็เต้น
ผมก็อยากให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อยากให้อยู่กับเราเป็นนาน
ทุกวันนี้อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งค่ะจะได้เอามาใช้หนี้เขา
จะได้ไม่ต้องตกไปเป็นภาระของลูกของหลาน
ถ้าวันหนึ่งชีวิตไม่มีหนี้แล้วเนี่ย
คิดว่าชีวิตครอบครัวก็จะดีขึ้นนะคะ
ลูกก็จะได้เรียนตามที่เขาอยากจะเรียนมีทุนเรียนอย่างนี้ค่ะ
ถ้าใช้หนี้หมดแล้วยังมีเงินเหลือก็อยากจะมาลงทุนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ
ก็คิดว่าจะทำอยู่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ
มันก็จะช่วยต่อชีวิตในครอบครัวได้เยอะเลยค่ะ
มันจะต้องมีรายได้ทุกวันแม้วันที่เราเจ็บเราป่วย
คิดว่าเราก็ยังขายได้อะค่ะไข่เราก็ยังมีรายได้อะ
เวลามีความทุกข์ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจกันครับ
ให้คิดถึงอนาคตของลูกขอให้เรามีกำลังใจสู้เพื่อลูก
พ่ายต่อโชคชะตา นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแรงด้อยราคา อาชีพแม่ค้าจึงต้องจำทน
ขอต้อนรับครอบครัวของแม่พันธุ์นะครับจากจังหวัดบุรีรำครับ
แม่พันธุ์สวัสดีพ่อน้อยสวัสดีครับสวัสดีลูกย่าสวัสดีครับ
พันธุ์ทำอาชีพอะไรครับปัจจุบัน
ปัจจุบันขายลูกชิ้นทอดค่ะ

ตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้างครับพอได้ไหม
ตอนนี้ ตั้งแต่มีโควิดเข้ามาเนี่ยค่ะ รายได้ก็ ถดถอยลงมากเลยค่ะ
แม่จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราได้วันละเท่าไหร่ลูกชิ้น
เมื่อก่อนขายก็ได้วันละพันค่ะ

แต่พอมาตอนนี้ล่ะครับเหลือเท่าไหร่

แม่พันธุ์จริงแล้วเนี่ยตื่นนอนยังไงบ้างการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
ก็คือตื่นนอนตอนเช้ามาอย่างนี้ค่ะ

เป็นคนตื่นเช้าก็ตีสี่ค่ะ
ก็จะเตรียมกับข้าวกับปลาไว้ให้ลูกกินไปโรงเรียน
ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จก็กลับมาก็จะมาเสียบลูกชิ้น
โมงก็จะเริ่มออกตะเวนขายไปตามหมู่บ้านต่างเนี่ยค่ะ

บางทีไปก็ไปเราเส้นทางที่เราไม่เคยไปแล้วก็เสี่ยงไป
บางทีวิ่งไปเป็นชั่วโมงไม่เจอหมู่บ้านก็มีค่ะ
ผมเห็นนั่นน่ะแล้วลงไปก็คืออุปสรรคอีกหนึ่งอุปสรรคเหมือนกัน
ไอ้เจ้ารถพ่วงของเราอะใช้มันมากี่ปีแล้วแม่

แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปดับกลางทุ่งนาทำไงกันอะ

บางทีขับขับไปมันอยากจะดับมันก็ดับอย่างนี้ค่ะ

แต่แม่เพราะว่า มันมันดับอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วมีเคยมีไอ้ตัวน้อยไปด้วยน้ำหวานไปด้วยเหรอ?

ตอนนั้นเลิกโรงเรียนค่ะขาขากลับ
ที่แรกก็ขี่ขี่มากันดีๆก็เก็บขวดเก็บอะไรพาลูกเก็บขวดข้างทางด้วยนะคะ

ก็เข็นเข็นก็ที่แรกก็ให้ลูกนั่งบนรถเข็นเข็นไปไม่รู้เขาโดดลงมาช่วย

เขาก็มาช่วยเข็นอย่างเงี้ยตัวน้อย เห็นบอกว่านะ ค่ะ

จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกมีดนตรีในหัวใจ

เพลงช่วยอะไรแม่พันธุ์ได้บ้าง

เวลาเราเครียดนี่คือเราไม่ไม่รู้จะยังไง
พอมันได้ยินเสียงเพลงเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วค่ะ

บางทีนั่งรถไปก็ร้องเพลงไปก็ร้องไห้ไปด้วยก็มี

เพลงมันโดนเหมือนอย่างเพลงที่ร้องนะคะของพี่นางน่ะ
ก็บางทีก็ร้องไปก็ร้องไห้ไปด้วยอย่างนี้ค่ะ

เรา ทำไมมัน ขายก็ขายยังไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้ค่าลูกชิ้นเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อน้อย แม่พันเคยมาร้องไห้เห็นบ่อยไหม ก็ นานๆครั้งหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อย
มันเครียดถึงสุดๆจริงๆก็ เขาเขาก็จะมาปรับทุกข์กับเรา ส่วนใหญ่เวลาที่เหนื่อย
ก็เรื่องปัญหาหนี้สินเนี่ยค่ะ
กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่มันจะ

ตกไปอยู่กับลูกคือมรดกหนี้อย่างนี้
เราไม่อยากให้ ให้มรดกนี้มันไปตกถึงลูกอะค่ะ
คิดแล้วลูกจะได้เรียนไหม
ลูกจะเอาเงินที่ไหนเรียนถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว
มีแต่หนี้ไว้ให้เขาเนี่ยไม่มีแม่ไม่มีพ่อแล้วเนี่ยค่ะ

ก่อนขายลูกชิ้นทำอะไรมาครับแม่พันธุ
ก็รับจ้างทั่วไปค่ะ หลักๆก็ทำก่อสร้าง

พ่อด้วยเหรอพ่อเป็นผู้รับเหมาไหมหรือว่ารับจ้าง
ก็เป็นคนงานทั่วไปเนี่ยคนงานช่างปูนปูกระเบื้อง
แล้วแต่หัวหน้างานจะให้ทำอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ตอนนี้มันมีปัญหาเคาะซ้ำกรรมซัดตอนที่พ่อมาป่วยนี่แหละ

เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยครับ

อาการมันคือวูบไปเลยอะครับ

ยังไงพ่อเดี๋ยวก่อนแล้วมันมีอาการเตือนมาก่อนไหมครับ
ไม่ครับผมวันนั้นจะไปเข้าห้องน้ำ
พอเดินเข้าไปแล้วก็ ออกจากห้องน้ำมาก็ก็เลยวูบไปเลยครับ

มันเหมือนเสียงอะไรหล่นนะคะ
เลยลุกขึ้นมาดูนิวเขาก็ถามว่าแม่เสียงอะไร
พอโผล่ประตูออกมาหลังบ้านก็เห็นพ่อแกล้มอยู่แล้วอะค่ะ

พ่อนอนอยู่ลิ้นจุกปากอยู่ครับตอนนั้น
แล้วทำยังไงกันครับประถมพยาบาลกันยังไง
ก็ให้นิวกับน้ำหวานเขาเฝ้าพ่อไว้ก็ไปเรียกเรียกรถมา

แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอว่าไง
บอกว่ากระโหลกด้านหน้ามันล้าวแล้วแต่เลือดน่ะมันออกจาก
จากทางด้านหลังก้อนสมองทางด้านหลังเนี่ยค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าพ่อฟื้นมาแล้วเป็นไงครับอาการตอนที่ฟื้นมา

ช่วงแรกก็จำไม่ค่อยได้หลงลืมครับ
จนปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้ฮะ
ปัจจุบันก็มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับก็ดีขึ้น
พ่อถามความรู้สึกหน่อยสิครับ
จากคนที่เคยแบบกระฉับกระเฉงแล้วเคยไปทำงานนอกบ้านได้นู่นนี่นั่นได้
แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันทำให้เราแบบไม่เหมือนไม่ปกติเหมือนคนอื่นนะครับ
เหมือนว่า เวลาไปทำงานกับเพื่อนร่วมงานอย่างนี้
ตำหนิเราอะครับ ว่าเราทำงานไม่ค่อยทันเขาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมีไหมเพื่อนร่วมงานมีมีบ่นมีว่าอะไรเราไหม ก็
ก็มีบ้างครับเวลาเขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดกระทบเราบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำงานช้าจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็เข้าใจเราอยู่ว่าเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
เราก็จะพยายามทำให้เหมือนปกติเหมือนเดิมแต่ว่า

ใช่ครับเราทำได้แค่นี้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วแม่ให้กำลังใจพ่อยังไง
ก็บอกว่าให้สู้ ก็บอกว่าไม่เป็นไร
ก็ช่วยกันหาหาได้แค่ไหนทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าฝืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกข์มากที่สุดเลยตอนนี้คืออะไรพ่อ
ทุกข์ที่สุดก็เรื่อง สงสารเมียเนี่ยครับเขาหาเงินอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เรื่องหนี้สิน ก็อยากจะช่วยเขาทำงานให้เต็มที่ครับ
อยากหาเงินช่วยกันส่งลูกเรียนให้จบอะไรอย่างนี้นะครับ
ทุกวันนี้นะนิวก็อยากช่วยพ่อแม่หารายได้เหมือนกันใช่ไหมลูก

ก็บางทีพ่อมีงานก็ไปกับพ่อครับถ้าเป็นวันหยุดจากโรงเรียนไปก่อสร้างกับพ่อ ครับ

กลัวพ่อเหนื่อยครับอยากหารายได้เข้าในครอบครัวอีกทางหนึ่งครับ
เห็นบอกปิดเทอมก็ไปปลูกมันขุดมันด้วยเหรอ?
ครับถ้าเกิดมีคนมาจ้างก็จะไปครับ
เหรอแล้วได้เงินเท่าไหร่ลูกประมาณเคยได้เยอะที่สุดเท่าไหร่

ก็แบ่งให้แม่บ้างแล้วก็เก็บไว้ไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ

น้ำหวานสาวน้อยกี่ขวบ

ขวบเหรอลูกเหรอโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก

คุณครูเหรอลูกเหรอถ้าเป็นคุณครูจะสอนวิชาอะไรคะ

ช่วยอะไรครอบครัวบ้างลูกตอนนี้กลับมาจากโรงเรียนหนูทำอะไรบ้างคะ
ช่วยแม่เสียบลูกชิ้นขายค่ะ

เหรอเวลาเรียกลูกค้าเรียกยังไง

ตอนนี้เห็นบอกว่ามีโรคไตเหมือนกันใช่ไหมครับ

ตอนป่วยนั่นแหละไปหาหมอเขาว่าไตมันเสื่อมไง

ตอนแรกหมอก็บอกว่าต้องต้องฟอกไตอะครับ
แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเรื่องต้องซื้อน้ำยาฟอกไตเองอะครับ

ก็เลยขอคุณหมอว่าขอกินยามารักษาต่อที่บ้านนะครับ
แต่จริงแล้วนี่ตอนที่ป่วยเนี่ยเห็นบอกว่าอาการก็หนักอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ

เดินไม่ได้ใส่ให้อาหารเหลวทางสายยาง

แล้วก็เจาะคอหายใจทางลำคออย่างนี้ค่ะ
มีรอยเจาะอยู่ป่ะย่า
เห็นบอกว่าย่าก็เดินไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม

เดือนเกือบสี่เดือนแกถึงเดินได้
ก็ พี่พ่อเขาก็ดูแลย่าเนอะ

ก็ได้จากลูกหลานนี่แหละ

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตแม่พันธุ์คิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับอันดับแรก
อันดับแรกก็จะเอาไปใช้หนี้เขาค่ะ
แล้วอีกส่วนนึงเนี่ยก็อยากจะเอาไปลงทุนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ
สู้กันนะพ่อนะทุกคนในครอบครัวนะครับ

เป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวครับ

คุณผู้ชมครับหนี้สินอาจจะเหมือนมีดกรีดใจคนที่เป็นหนี้
แต่แผลใจนี้สามารถเยียวยาได้
ด้วยความขยันอดทนสู้ชีวิต
และครอบครัวของแม่พันธุ์นะครับก็กำลังสู้ไม่ถอยเช่นกัน
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่พันธุ์จากบุรีรำ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่พันธุ์จากจังหวัดบุรีรำ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่พันธุ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แต่ต้องทำให้เต็มที่นะ สมาธิดีนะใช้โอกาส ค่ะ

ในห้าเรื่องนี้ถ้าแม่พันธุ์มั่นใจเรื่องไหน

แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

เรื่องที่สี่บ้านของเรา

เรื่องไส้กรอกทอดครับ

ก็ถ้าว่างก็จะช่วยทั้งพ่อทั้งลูก

แต่ไส้กรอกเนี่ยก็คือเราไปรับเขามาอีกทีนึงใช่ไหม

จริงแล้วมันมันเด็ดตรงน้ำจิ้มเหมือนกันใช่ไหม ที่ลูกค้าจะติดไม่ติดนะเนาะ นะครับเอาละเกี่ยวกับเรื่องไส้กรอกทอดนะแม่นะ เพราะฉะนั้นพร้อมนะครับ ถ้า พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ไส้กรอกทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ เรามีน้ำจิ้มให้ด้วยมีช้อน ค่ะ ค่ะ ค่ะ พร้อม ค่ะ ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับโจทย์กติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
จัดไส้กรอกใส่ถ้วยกระดาษ
พร้อมรับประทานจำนวนยี่สิบถ้วยภายในเวลา

ลูกชิ้นกับไส้กรอกมาห้าปีแล้วค่ะ

รู้สึกว่าเป็นคำถามที่ใกล้ตัวค่ะ

เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ แม่ระวังมือนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละยี่สิบถ้วยนะครับ เอาหนูเอาวิ่ง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สามนะฮะ สามถ้วยแล้วนะครับตอนนี้นะฮะทั้งหมดยี่สิบ
ถ้วยภายในเวลาสามนาทีนะครับ ไปลูกวิ่ง
แล้วหนูโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เหลืออีกเจ็ดถ้วยนะครับเวลาสามนาทีนะครับตอนนี้เวลาไล่หลังเข้ามา
แล้วครับต้องเร่งมือครับต้องเร่งแล้วนะฮะ ไปไป ไป
สิบห้าแล้วครับสิบห้าแล้วนะฮะ

ได้ไหม
เข้าที่

ไม่เคยทำแข่งกับเวลาอย่างนี้เนาะคิดว่าทำได้ไหม นะครับ สามนาทีนะ ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ายี่สิบถ้วยเนี่ยครบตามจำนวนหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เกินสามนาที
นั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ ค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดี ค่ะ ขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะลูกนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ตอนนี้แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พ่อน้อยแล้วจะ เลือกเรื่องไหนให้พ่อน้อยขึ้นมาตอบ พ่อน้อยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องจังหวัดบุรีรำลีโอเนลเมซี่บ้านของเราไผ่พงศธร จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ทำไมเลือกจังหวัดบุรีรำให้พ่อ จริงๆเขาไม่ใช่คนบุรีรำแต่เขาจะรู้เรื่องบุรีรำดีกว่าแม่ค่ะ
จริงเหรอ ค่ะ เอาละต้องทดสอบภูมิกันสักหน่อยแล้วขอให้โชคดีนะครับ ค่ะ ขอเชิญพ่อน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเป็นคนจังหวัดอะไรล่ะครับ เดิมทีเป็นคนจังหวัดหนองคายครับ แต่ว่าย้ายภูมิลำเนามาอยู่ บุรีรัมย์กับยี่สิบปีแล้วครับ
พ่อพ่ออยู่อำเภออะไรอะ ชำนิ ไกลจากตัวเมืองเยอะไหม อยู่อำเภอชำนิครับผม ครับ ประมาณสักหกสิบกิโลน่าจะได้ครับ
ผมถามแต่แค่ในอำเภอดีกว่า พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ
อำเภอชำนิมีกี่ตำบล ตัวเลือกที่หนึ่งหกตำบลตัวเลือกที่สองเจ็ดตำบลตัวเลือกที่สามแปดตำบลตัวเลือกที่สี่เก้าตำบล
ผมอยู่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ก็ไปมาเกือบทุกตำบลแล้วครับ คำถามข้อนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งครับหกตำบลครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งหกตำบลครับ
เอาละพ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนิวครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีก สามเรื่อง ก็คือเรื่อง
ลีโอเนลเมสซี่ บ้านของเราไผ่พงศธร ขอเลือกลีโอเนลเมสซี่ครับ ลีโอ
ลเมซี่ ครับผม ขอให้โชคดีครับ ขอเชิญน้องนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ พ่อเลือกตรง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

ลีโอเนลเมซี่นะครับสมาธิดีนะลูกนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เคยอยู่ทีมลิเวอร์เพจมาก่อน

เข้ามาอยู่ในทีมบาเซโลน่าเมื่ออายุสิบสามขวบ
ตัวเลือกที่สาม มีเพื่อนร่วมทีมเยาวชนคือ เชสฟาเบกาส
ตัวเลือกที่สี่ เคยได้แชมป์ลาลิก้าสเปนจำนวนสิบสมัย
ผมชอบเรื่องฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เมซี่นะครับชอบเพราะว่าเขาเก่งครับ
ผมมั่นใจว่าข้อนี้น่าจะตอบถูกครับ
ข้อที่หนึ่งครับเคยอยู่ทีมลิเวอร์เพลทมาก่อน
ตัวเลือกที่หนึ่งเคยอยู่ทีมลิเวอร์เพจมาก่อนครับ
นิวยังไม่หมดหน้าที่หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ย่าน้อยทำไมไม่เลือกน้ำหวาน

กลัวจะตอบไม่ได้แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าน้อยครับลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง บ้านของเราและไผ่พงศธร

ขอให้โชคดีครับขอเชิญย่าน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าจ๋าบ้านนี้อยู่ทั้งหมดกี่คน

คนนะใครอยู่บ้านมากที่สุด

ย่าครับย่าจำทุกซอกทุกมุมภายใน

ย่าแล้วย่าเห็นตู้ใบนี้ป่ะ

ย่าใส่เสื้อผ้าไว้ในตู้นี้เปล่า

เอาล่ะสิป๊าย่าไม่ต้องไปมองที่ไหนเลยคำถามอยู่ที่ตู้ใบนี้

นะฮะสมาธิดีดีนะย่านะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บนตู้
ดอกไม้ที่อยู่เหนือบอลลูน
เรียงลำดับสีจากซ้ายไปขวาอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า

ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าสีชมพูสีเหลือง
อยู่บ้านนี้ได้ปีกว่าแล้ว
ตู้ใบนั้นลูกสะใภ้เป็นคนซื้อ

ตัวเลือกแค่หนึ่งสีชมพูสีฟ้าสีเหลือง
ตัวเลือกที่หนึ่งสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองครับ

ครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อนะฮะ

จะสามารถพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จากบุรีรำนะครับว่าจะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไรนะครับ

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

มีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับสี่ตู้
จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ก็ไปทั่วแล้วแต่ผู้รับเหมาเขาจะ
ส่งไปที่ไซส์งานไหน

ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจกันครับ

อำเภอชำนิมีกี่ตำบล
ตัวเลือกที่หนึ่งครับหกตำบลครับ

นะครับถ้าไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียว

บาทได้กลับไปบ้านถูกไม่ถูก

อำเภอชำนินะครับมีหกตำบลด้วยกัน
ประกอบไปด้วยตำบลชำนิหนองปล่อง
เมืองยางช่อพกาละลวด
โคกสนวนหกตำบลด้วยกัน
ข้อแรกทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของแม่พันธุ์นะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ

จากเรื่องลีโอเนลเมซี่ครับ

ผมก็เลยขอพ่อไปด้วย

หาเงินมาแบ่งเบาภาระครอบครัวครับ

จะได้ไม่ลำบากแม่ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ

ถูก
เฮ้ย
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของลีโอเนลเมซี่นะครับ
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ร่วมทีมบาเซโลน่า
เมซี่เคยอยู่ร่วมทีมนิเวลโอบอยซ์มาก่อนนะครับ

ไอ้เนวมันก็เอาข้าวเอาน้ำมาป้อนย่า

จากสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บนตู้
ดอกไม้ที่อยู่เหนือบอลลูน
เรียงลำดับสีจากซ้ายไปขวาอย่างไร

ถูก

แล้วไปลุ้นหนึ่งล้านบาท

ผ่านข้อนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ

ก็คือตัวเลือกที่สี่เลย

ฟ้าชมพูและก็เหลืองครับ

เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในวันนี้ให้ได้นะครับ

จากเรื่องไส้กรอกทอดครับ
โอ้

ลูกชิ้นก็จะสั่งเขาให้เขาเอามาให้

ขายได้ก็ค่อยเอาตังค์ไปให้เขา
แล้วพอได้เวลาเก้าโมงก็จะออกไปขายแล้วค่ะ

ใส่ถ้วยกระดาษพร้อมรับประทานนะครับ

ในเวลาสามนาทีแม่พันธุ์ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เกินไปพอสมควรเลยค่ะสามนาทีสิบห้าวินาทีครับ
อย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพราะว่ายังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของแม่พันธุ์นะครับจากบุรีรำได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตวันนี้นะครับ
หมื่นครับแล้วก็ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
เรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกทางครอบครัวจะมาคนเดียวก็ได้
หรือจะส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้แล้วแต่ครอบครัวจะตกลงกันนะครับ
จะให้ใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ
แม่พันธุ์นะครับ ไขคนเดียวเลยนะแม่นะเชิญครับ
แม่พันธุ์ครับกุญแจเราได้สองดอกเพราะฉะนั้นแม่เลือกให้ดี
แต่ละดอกมีเวลาไขยี่สิบวินาทีแม่พันธุ์จะเลือกกุญแจดอกไหนดีครับ
ดอกแล้วนะครับอีกดอกหนึ่งเลือกเลยครับ
ขอให้ใช้เวลาให้คุ้มค่าและขอให้โชคดีกับการขายในครั้งนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ออกแล้วหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกดีครับเวลายังดีอยู่ครับแม่
ไม่ออกครับแม่ไปเลย ไม่ออกครับแม่ไป
ใช้เวลาไปเหมือนกันนะแต่ว่ายังอยู่ในสี่สิบวินาทีนะครับ
เอาล่ะเรามาลุ้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ห้าพันบาทครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ข้าวสารจริง ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ตู้หมายเลขสามนะครับก็คือ

ครอบครัวของแม่พันธุ์จากบุรีรำนะครับ
คุณผู้ชมได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
คุณผู้ชมครับชีวิตอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยฝันไว้
แต่เราสามารถอยู่กับชีวิตที่เราไม่ได้ฝัน

แค่ยอมรับมันและทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับ

ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่พันธุ์

ต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของแม่พันธุ์ด้วย
เพราะว่าเขาก็ยังต้องสู้นะครับ
และทุกคนในครอบครัวพยายามสู้และดิ้นลนนะครับ

ผมขอฝากครอบครัวแม่พันธุ์ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชม

วันนี้ขอบพระคุณมากนะแม่นะพ่อ
และรวมทั้งเด็กน้อยทั้งสองคนคุณย่า

ขอให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้
เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบ
กับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของ
คุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ บ้านมันได้ทรุดโทรมมาก ผนังมันแตกมาลาวไปหมดเลยค่ะ
ขนาดที่ว่าเอามือสอดเข้าไปได้

ได้ทำได้ทำได้